ไทยรัฐขอส่งกำลังใจให้ดาราอาวุโสท่านนี้นะคะ

อาการน่าเป็นห่วงมากนะคะเพราะว่า

คุณยายมาลาศรีนะคะศิลปินแห่งชาติ
วัย หนึ่งร้อยหนึ่ง ปีคุณผู้ชม

แล้วก็เข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลมากว่าสิบกว่าวันแล้วค่ะ
อาการน่าเป็นห่วงค่ะคุณผู้ชม
เพราะว่ามีโรคแทรกซ้อนนะคะทำให้เกิดอาการ

ก็สอบถามกันนะคะว่าเป็นยังไงบ้างค่ะ
อ้อยบอกว่าตอนนี้ไม่สะดวกให้ข้อมูลอะไรมาก
แต่มีเรื่องที่ฟังแล้วใจดีใจชื้นขึ้นมาเลย
คืออาการของคุณยายเริ่มดีขึ้นนะคะ
ครอบครัวก็กำลังรออยู่ว่าเร็วนี้จะได้กลับบ้านค่ะ

ก็อัปเดตอาการนะคะว่าตอนนี้ค่าออกซิเจนก็ดีขึ้น
ความดันออกซิเจนหัวใจเนี่ยเต้นตามปกติตามลำดับแล้วนะคะ
ทุกอย่างเป็นในทิศทางที่ดีแล้วก็น่าจะได้กลับบ้านนะคะ
ก็ขอให้คุณยายมาราศีกลับบ้านนะคะ
ก็ขอให้ไวด้วยนะคะส่งกำลังใจตรงไวด้วยนะคะ

ขอบคุณมาก ๆ นะคะสำหรับการติดตามรับชมบันเทิงไทยรัฐ
แซ่บทุกสิ่งรู้จริงทุกเรื่องบันเทิง

จะได้ไม่พลาดทุกเรื่องบันเทิงทั่วฟ้าเมืองไทย
หรือจะติดตามผ่านทุกช่องทางออนไลน์
และชมสดได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ค่ะ